เอาล่ะมาถึงเรื่องของพี่แท็กซี่อย่างที่ผมบอกว่า
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
หาเงินยากซึ่งเดิมก็หาเงินยากอยู่แล้ว
แท็กซี่บ้านเราแท็กซี่เสรีไงเยอะไม่ได้จำกัดจำนวน
เวลาเจอผู้โดยสารก็อยากจะได้ตังค์ทุกบาทมีค่า นะครับ ใช่
แต่คราวนี้เนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าไปส่งหน่อยวงสว่างสิบเก้า
พอไปถึงที่หมายแล้วเธอบอกแบบนี้ฮะ
เงินจริงๆอะ อ้าวแล้วอย่างนี้ผมคือค่าของค่าแก๊สมาอะไรเงี้ยเนี่ยฮะ จะมาขอโทษอย่างนี้ได้ไงได้ขึ้น ขอโทษได้ไหม พี่พี่หนูขอโทษได้ไหม
ของคุณได้ไง ส่งเงินหนูมาเนี่ยเขาเขาโอนกลับให้คนอื่น เนี่ยมาขึ้นฟรีๆงี้ไม่ได้นะ
ผมก็อยากจะช่วยน้าแต่น้ามาช่วยฟรีได้ไง
พี่หนูขอโทษนะหนู พี่หนูปวดฟันจริงๆนะพี่ ฮะแล้วพี่นะหนูปวดฟันจริงๆนะ เนี่ยผมก็บอกคนอื่นได้ไหมอะ หืม อารมณ์ครับ คุณนั่งมาจากวงใหญ่

แยะผมกินข้าวร้านข้างปั๊มแก๊ส

ทำให้คนที่ดูคลิปนี้เห็นใจพี่โชเฟอร์แท็กซี่
ทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าหาผู้โดยสารก็ยากอยู่แล้ว

บาทมาถึงจุดที่มีปัญหาเนี่ย ครับ ร้อยสามสิบห้า

โชเฟอร์แท็กซี่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
หลังจากที่ผู้หญิงวัยกลางคนเรียกมาจากวงเวียนใหญ่โน่น

แต่พอมาถึงที่หมายผู้โดยสารหญิงกลับบอกว่าไม่มีเงินจ่ายนะ
แล้วก็อ้างเหตุผลสารพัดบอกปวดฟันด้วย

นะฮะยกมือไหว้ปลกปลกปลก
โชเฟอร์แท็กซี่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นต้องเชิญพี่ลงแล้วล่ะ

สอนไปยกนึงว่าอย่าไปทำอย่างนี้นะ

โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นำคลิปนี้
นำมาโพสต์ในกลุ่มรวมพลคนขับแท็กซี่ครับ
เพื่อสอบถามความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมอาชีพ
บอกว่าถ้าเจอชักดาบแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะ

พี่คนนี้ดวงไม่ค่อยดีแล้วล่ะช่วงนี้
โดนชักดาบมาสองครั้งแล้วนะ ในสัปดาห์นี้ โอ้พี่สงเห็นใจพี่เหลือเกิน ครับค่ะ
ขณะที่โชเฟอร์แท็กซี่ในกลุ่มก็ตั้งข้อสังเกตว่า
นะฮะเขาซูมดูกัน

ทำไมถึงอ้างว่าไม่มีเงินหรือว่าเป็นมิจฉาชีพ
คือจะนั่งรถฟรี จึงแนะนำให้โชเฟอร์ไปแจ้งความ
แต่บางคนก็บอกโอ๊ยอย่าไปเสียเวลาเลย
ถ้าไปแจ้งความเนี่ยเสียเวลาขับรถ
หาคนหาเงินอีกหลายชั่วโมง

ก็ดีนะคะคิดแบบนี้ก็จะได้สบายใจนะคะ